มาถึงเรื่องคนโสดสายมูทำไมถึงเป็นคนโสดทำไมถึงเป็นสายมู
เพราะว่าพี่คนนี้เขาไปลืมโทรศัพท์มือถือไว้ที่ร้านอาหาร
แล้วคราวนี้เจ้าของร้านก็จะตามหาให้ปรากฏว่าก็โพสต์ตามหาใช่ไหม
แต่ปรากฏว่าระหว่างที่โพสต์ไปแล้วนะโทรศัพท์เด้งตลอดเลยเด้งตลอดเลย
เด้งมาจากแอปไหนรู้ไหม แอปหาคู่ เออคนโสดนะฮะ
โพสต์ในเพจของร้านนะครับเพื่อตามหาลูกค้าที่วางมือถือทิ้งเอาไว้ที่ร้าน
แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือระหว่างที่ตามหาเจ้าของมือถือตัวจริงนี้นะครับ
ปรากฏว่าที่หน้าจอมีการเตือนมาจากแอปพลิเคชันหาคู่
เด้งเตือนมาไม่หยุดเลยดูสิดูสินี่มันแอปอะไรอะ

ใช่ค่ะ อ๋อเหรอฮะอ้าวปุ้ยทำไมรู้
เคยรู้จัก อ๋ออ้าวอ้าวงั้นพี่เล่าเรื่องนี้ต่อนะ อ่าหลังจากโพสต์ เชิญค่ะ
แชร์นะครับมีชาวเน็ตหลายคนนะช่วยกันส่งต่อข่าวสารเพื่อตามหาเจ้าของนะครับขณะที่ชาวเน็ตตาดีนะครับมอง
ก็ไม่ต้องทะลุหรอกมองก้มลงไปเห็นการแจ้งเตือน
ก็ไปเจอภาพพื้นหลังนี่คืออะไรอีกอะ
ทำไมนัทพงศ์ไม่เข้าใจวัยรุ่นยุคนี้เลย
เขาบอกว่ามันเป็นไพ่ทาโร่สามแบบ
มันคือเรื่องของความรักล้วน
แล้วยังไงต่อ เหมือน นี่ไงไม้ เท้าเห็นไหม
เหมือนเราหยิบไพ่ขึ้นมาอยากได้คำทำนายไหนก็
ตั้งวอลเปเปอร์เหรอ อ๋ออะ ใช่คืออย่างอย่างอย่างเช่นปุ้ยนับถือพระพิฆเนศเนี่ยก็จะเอา รูปท่านเนี่ยมาไว้ที่วอลเปเปอร์อย่างเงี้ยเป็นต้น อ๋อนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะทำให้บางคนเขาเข้ามาคอมเมนต์แซว
เจ้าของมือถือเครื่องนี้บอกว่าเป็นนักรักสายมูแน่นอน

คือเจ้าของมือถือคนนี้เขาบอกคงจะได้ผลแล้วนะ
เห็นแม่แอปหาครู เตือน รัวเลยเด้งรัว

คือเขาจะโหลดมาเพื่อเสริมดวงรับปีหกห้า
อยากรุ่งพุ่งปังเรื่องไหนไปโหลดไพ่ด้านนั้นมาใช้
เรื่องงานนะฮะเรื่องเงินเรื่องความรัก
มักคุ้นของคนเป็นที่นิยมชมชอบของคน

แล้วอย่างพี่ต้นนี่ต้องโหลดอะไรมา
พี่จะต้อง โหลด อะ มีดห้า เล่ม เอาไปทำอะไร
เอาไว้ปักหลังตัวเองเหรอคะมีค่ะ เหรอฮะ
เหรออ๋อแต่ละใบมันก็จะมีความหมายแตกต่าง

คือพูดได้เวลาเราหยิบจริงมันไม่ได้มาแบบที่เราอยากได้ไง
โอ้โหแล้วมันเฟลล์ไปเลยนะถ้าเจอแบบนี้

ค่ะ ชอบอะ นักรักสายหมู่

รีบคืนนะเพราะว่ามีตุ้งติ้งตุ้งตั้งเนี่ย

นี่จะหาอีกเหรอคะหาเมียก่อนไหม
โอ้ย ไปข่าวต่อไปเลย ขยับมาที่